เป็นภาพของสอสอผู้ชายคนนึงนะคะ
ที่นั่งประชุมอยู่ในสภา

ภาพภาพนี้เป็นภาพถ่ายมาจากด้านหลังนะคะ

สสชายคนนี้กำลังดูอยู่เนี่ยค่ะ

นี่ค่ะสอสอผู้ชายคนนี้

กำลังพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ

นายรณเทพอนุวัฒน์สสชลบุรี

พอภาพนี้หลุดออกมา

ได้รับความเสียหายหนักมากเลยนะ
กระทบต่อหน้าที่การงานมาก

ส่งเข้ามาขอความช่วยเหลือ

ไม่รู้ว่าเป็นภาพโป๊ะ

อ้างว่าไม่มีเงินกินข้าว

ลบข้อความทิ้งไปหมดแล้ว

ภาพลักษณ์ของเขาเสียหายไปหมดแล้ว
ชีวิตตอนนี้พังไปหมดแล้ว

เป็นสอสอคนอื่นที่นั่งอยู่ด้านหลัง
อยู่ในห้องประชุมด้วยกันหรือเปล่า

คนขอความมาช่วยเหลือมาผมช่วยเหลือหมด

แต่ปรากฏว่าพอมาอย่างเนี้ย

เป็นจุดเดียวที่จะทำลายทางการเมืองผมได้

มีคนส่งข้อความมาบอกว่าไม่มีเงินกินข้าว
ใช่แล้วเหมือนกับคลิกไปดูมันขึ้นเป็นภาพโป๊ขึ้นมา

เหมือนกับลักษณะจะถ่างดูอะไรดูอย่างนี้

บอกว่าคือการดูรูปการดูรูปเฉยนะคะ
การดูรูปไม่ได้ขัดกับระเบียบห้องประชุม อ่า
ไม่สามารถตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบได้เพราะเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ขอให้แยกเรื่องบุคคลออกจากส่วนรวม ดังนั้นการดูรูป
ไม่ได้บอกว่ารูปอะไรนะการดูรูปในห้องประชุมสภาเนี่ย
สิ่งที่ทำได้ก็คือก็ได้แค่ตักเตือน อืม ก็ได้แต่เตือนนะครับเตือนเพราะว่ามันก็มียุคก่อนมันก็มีถ้าจำกันได้สมัยก่อนก็เคยมี แต่ว่าอย่างไรก็ตามอันนี้ก็เป็นเรื่องบุคคล แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องระวัง ความจริง
ผมจำได้ว่าเคยเตือนกันว่าสื่อก็จะคอยจับเรื่องอย่างนี้นะต้องระวัง
ส่วนหัวหน้าพรรคว่ายังไงนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ทีมข่าวก็ไปถามนี่ค่ะก็ไปถามเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
พลเอกประวิทย์ ตอบแค่สั้นว่า เดี๋ยวคุยกันหน่อย
ก็คงจะไปคุยในพัก นะ ค่ะ